โทษนะขึ้นมานะให้ไอหนูคนด้วยค่ะโทษมาได้นานมานานมา
เดี๋ยว นอนหงาย นอนหงาย ให้นอนหงายเร็วๆ

โอ้ย

กลม

ดิน

เนี่ยแค่เนี่ยไฟเดิน
นั่งยองๆนะ

เราได้ไปหาหมอแผนปัจจุบันไหม ต้องรอมัน กินยา

พอดีพี่ข้างห้องเขาแนะนำว่า

เป็นหมอจับเส้นลองไปหาดูอย่างเงี้ย

ใน Google

เหมือนแบบ
ว่ามันเป็นเส้นเพราะคนที่พี่เขาบอกว่า

ที่พี่เขาแนะนำเนาะแต่ตัวเขาก็ไม่รู้หรอกว่ารักษาแบบไหน

เขาก็ทำอย่างที่เห็นเนี่ย แล้วเรา

นึกว่าเขาจะจับแบบเหมือนหมอทั่วไปอะไรเงี้ย

เวลานั้นคือเราพยายามบอกเขาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ

คือแบบ แบบคือไม่ไหวแล้วนะ

นี่ก็บอกนอนเฉยๆนอนเฉย
เหมือนในคลิปที่มีอะแล้วก็จับหงายมา

ดังปึ๊กเลยคือแบบ

แล้วหลังจากนั้นเราได้ติดต่อทางหมอไหมว่า

ก็คิดแบบว่าเราคงไปแบบ

เคยคิดแบบไม่อยากอยู่อะ
จะอยู่ยังไงแบบคิดแบบ ยังไงอะครับ เพราะว่าอะไร ท้อไหมท้อ
คือเรามี ที่บ้าน ต้องดูแลใช่ไหม มี ลูกใช่ลูกเพิ่งอยู่ปห้า โอ้ย เพียงแค่
ไม่รู้จะพูดไง มันยายไม่ถูกอะก็เคยบอกว่าโอ๊ยที่มันหาทาง
งั้นก็ ไม่อยู่ อืม แม่ก็แก่แล้วลูกก็ เพิ่งจะปห้า